ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
ต้องบอกว่าโอ้โหมันเหลืออดเหลือทนจริงนะ

คนที่ก่อเหตุ มีน้องนักเรียนชั้นม หก อนาคตของชาติทั้งนั้นสามคนเมื่อคืนนี้ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
เพราะผู้ชายคนนึงที่คลั่งยาเมายาขับรถออกไปแล้วไปชนจักรยานยนต์น้องเขา
แล้วยิงเขาซ้ำนะฮะเสียชีวิตทั้งสามศพเลยนะครับ
ที่กระบี่นะครับริมถนนสายเขาพนมทุ่งใหญ่ ในมือที่ในพื้นที่หมู่สองตำบลพรุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะฮะ
นี่คือที่เกิดเหตุนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่

มีน้องน้องนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนสามคน คนก่อเหตุหนีไปแล้ว
นะฮะ ทั้งสามเนี่ยนะครับ มีน้องคิมน้องคิมชื่อนายนนทพันธ์อุดม
อุดมศรีอายุสิบเจ็ดปีนะครับ สภาพศพ มีร่องรอยถูกยิงกระสุนเข้า

พันธิราชูทอง ถูกยิงเข้าที่หลังนะฮะ และอีกหนึ่งคนคือน้อง
น้ำฝนอายุสิบแปดปีนางสาวนัทนิชาพันเซ่ง
กระสุนเนี่ยที่ยิงเนี่ยเข้าที่หลังเหมือนกันทั้งสามคนเป็นนักเรียนชั้นมหกนะฮะ
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเขาพนมที่กระบี แล้วใกล้ๆกับทั้งสามเนี่ยนะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่มีจักรยานยนต์ นี่ ถูกไฟไหม้ อืม เกรียมดำเป็นตอตะโกเลยค่ะ
พังเสียหายอยู่คันหนึ่งน้องเข้ามาด้วยกัน สามคน ค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีชิ้นส่วนกันชนหน้ารถยนต์นะฮะ แล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ปลอกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ชิ้นส่วนกันชนกันชนหน้ารถยนต์นะฮะมีปลอกกระสุนปืนด้วย ตกอยู่หนึ่งปลอกนะฮะ
เป็นกระสุนปืนลูกซองนะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อคืนนี้เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไป
ญาติของน้องๆทั้งสามคนนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุ
พอมาถึงที่เกิดเหตุ แน่นอนว่าร้องไห้กันละงมเลย
ก็อยู่ดีลูกหลานเขาเนี่ย มาถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างถนนสามคน
ค่ะ พอพี่อุ๋ยเกริ่นเรื่องไว้แบบนี้แน่นอนคุณผู้ชมต้องอยากรู้ว่าแล้วใครเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วทำไมถึงมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้กับเด็กสามคนเนี่ยนะ
คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุประมาณสักหกชั่วโมง
ตำรวจแกะรอยหาตัวผู้ก่อเหตุจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของตัวเอง ครับ
ไปหลบอยู่บ้านค่ะ เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมเลยนะคะตอนเจ็ดโมงครึ่ง อ่า
ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่หน่วยสวาทยี่สิบกว่านายค่ะรวมแล้วเนี่ย
อาวุธครบมือเลยนะคะไปปิดล้อมเพื่อจะจับกลุ่มตัว
นายธีรศักดิ์บุญเรืองหรือเสียต้อยอายุสี่สิบสอง บ้านอยู่ตำบลพรุเตียว
เป็นร้านเปลี่ยนยางและล้อแม็กซ์รถยนต์นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกก่อน เรียกนายธีรศักดิ์หรือเสียต้อย
เงียบค่ะ ไม่เปิด ก็ให้พ่อแม่มาช่วยเจรจา ครับ
ไปเป็นชั่วโมงถึงจะยอมแง้มประตู
แต่ที่เจ้าหน้าที่ไม่บุกเข้าไปเลยทันทีก็เพราะว่าเสียต้อยเขามีปืนไงค่ะ
เขามีปืนอยู่ด้วยตอนแง้มประตูก็เห็นนะว่าในมือยังถือปืนอยู่เลย
เจ้าหน้าที่เลยปิดล้อมค่ะ ทีนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเห็นพ่อยืนอยู่ข้างตำรวจ อ่า
ก็เลยแหมตำรวจก็ยอมโยนอาวุธปืนทิ้งด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเนี่ยจับตัวได้ในที่สุด แล้วก็เข้าไปตรวจค้นในห้องนอน
เจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกปลอกกระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดกระจายอยู่ตามพื้นห้อง
และพื้นในร้านผนังของร้านถูกยิงเป็นรูจำนวนมากเลยค่ะ ครับ
จอดอยู่ในโรงจอดรถและสภาพรถคือพังเสียหาย
กระจกด้านหน้าฝั่งคนขับมีรอยแตกมีรอยกระแทกแบบนี้ค่ะ
พอจับตัวได้ก็ต้องคุยกับเสียต้อยหรือนายธีรศักดิ์คนนี้
ตอนแรกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพอจับตัวได้เขาพูดจาวกวนมาก ครับ
แต่เขายอมรับว่าเขาคิดว่ามีคนจะมาทำร้ายเขา
เขาหลอนยาเสพติด ก่อนก่อเหตุเสพยาบ้ามาสองเม็ดค่ะ
เขาบอกเขาเสพยาไม่ได้หลับไม่ได้นอนพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ตาขวางไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ถามว่าแล้วเอายาบ้ามาจากไหน

เขาบอกว่าซื้อยาบ้ามาสิบเม็ดสามร้อยบาท สิบหารสามร้อยเม็ดละสามสิบ

ก่อนก่อเหตุขับรถออกจากบ้านภรรยาที่ตำบลเขาดิน
พอมาถึงที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเจอรถจักรยานยนต์

ขี่สวนมาเปิดไฟสูงใส่
ก็เลยขับชนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาอ้างว่าเปิดไฟสูงใส่ก็เลยชน
แล้วไฟไหม้รถจักรยานยนต์
ก็เลยจอดรถถือปืนลูกซองลงมาดู
นักเรียนทั้งสามคนเขาวิ่งหนีลงไปข้างทาง
เลยยิงใส่น้องนักเรียนทั้งสามคน

ยิงทีละคนคนละนัดคนละนัดคนละนัด
โอ้โห จนน้องเสียชีวิตค่ะ
ไม่ได้รู้จักกับน้องนักเรียนทั้งสามคนนี้นะคะ

อ้างว่า ขับรถสวนกันน้องเปิดไฟสูงใส่

น้องวิ่งหนีถือปืนวิ่งไล่ตามยิงทีละคนทีละคนทีละคน

ซ่อนตัวอยู่ในบ้านของตัวเอง

ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ

ก็พาตัวไปที่สพเขาพนม
ก็ใช้เวลารวมประมาณสักเก้าชั่วโมงได้นะคะ

ก็นำตัวไปสอบปากคำออกจากห้องสอบปากคำ

ไม่รู้ยังเมาอยู่หรือยังไง

ระหว่างสอบปากคำนะคะคุณผู้ชมค่ะ

นิ่งมึนเบอร์อยู่นาน

คิดนิ่งเบลออยู่นานมาก

นี่ปืนค่ะตำรวจเลยบอกว่าดูสิ
ดูความเมาความหลอนของผู้ก่อเหตุสิ
ก็ถามว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุคืออะไร ครับ
ต้อยผู้ก่อเหตุยอมรับว่าหลอนยาเสพติด
สุดท้ายค่ะยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุ เสพยาบ้าไปสิบเม็ด ครับ

สุดท้ายเนี่ยยอมรับว่าเสพทั้งสิบเม็ดเลย
แล้วไอ้ที่ซื้อมาไม่รู้ซื้อมาแค่สิบหรือเปล่า

น้องเขาเสียชีวิตไปสามศพ

ขอโทษน้องที่เสียชีวิตขอโทษครอบครัวของเขา

ผม เมายาเสพ

สิบ สิบ
อ้างว่าน้องเขาเปิดไฟสูงใส่พี่ได้เปิดเออเขาได้เปิดไฟสูงใส่พี่ไหม

อยากฝากแสดงความเสียใจหรือขอโทษน้องๆทั้งสาม

เราแสดงว่าที่เราทำเกิดจาก
เกิดจากอะไรบอก เมายา

โอ้โหคุณผู้ชมคะพี่อุ๋ยค่ะ

แล้วเด็กสามคน

ของชาติกำลังมีอนาคตอยู่มหกอะ
พวก พวกธาตุยาเสพติดเนี่ย
แล้วสุดท้ายยอมรับว่าเสพยาบ้ามา
ขอโทษครับแล้วยังไงอะคะ

ก็อ้างว่าซื้อยาบ้า มาเสพใช่ไหมคะขอโทษด้วยครับ

ตกลงซื้อมามากน้อยขนาดไหนเนี่ยไม่ได้เจอยาบ้าเพิ่มนะคะ ครับ
ไม่แน่ใจว่าเอาไปซ่อนเอาไปทิ้งหรือยังไงอะหลังจากเกิดเรื่องอะ อื
ทีนี้ค่ะคือตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกคนใกล้ชิด
ของตัวเสียต้อยผู้ก่อเหตุมาพูดคุยด้วยนะคะ แล้วทีเนี้ยพอไปดูประวัติอย่างละเอียดเนี่ยนะคะ ครับ
เหมือน กับว่าเขามีประวัติถูกจับคดียาเสพติดด้วยนะแล้ว อยู่ระหว่างประกันตัวนะคะอา อืม
ตอนนี้ก็ต้องมีการขยายผลอะไรเพิ่มเติมด้วยอะค่ะ ครับ
โอ้เป็นพวกเจ้าของร้านเปลี่ยนยางกับล้อแม็กซ์ ค่ะพี่อุ๋ย
ชาวบ้านเลยเรียกเสียต้อย ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนฉายากันแล้วมั้ง ใช่ค่ะ
ผมไม่เรียกเสียแล้วอย่างนี้ คือขับรถไปเมื่อเมื่อคืนทั้งทั้งที่ตัวเองเสพยาบ้าไปสิบเม็ด
ค่ะ นี่ตอนที่เมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้นะฮะ
ที่พาไปตรวจค้นที่ห้อง เพื่อไปค้นหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เจอปลอกกระสุนปืนเห็นไหมฮะ เมื่อคืนขับรถไปเจอจักรยานยนต์ของน้องๆ
หาว่าน้องเขาเปิดไฟสูงเปิดไฟใส่เพราะว่า ขับสวนเลนมา อ้าง แบบนี้ค่ะอื
คือต้องให้ความเป็นธรรมน้องทั้งสามคนด้วยนะฮะ
นี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
คือหรือต่อให้ชนเขานะ ชนเขาแล้วคุณขับหนีก็ได้ ค่ะ

อย่างนี้คือมันยิงแบบมันเรียงคนน้องเขาเลยอะ
ใช่คำให้การของเขาคือน้องก็วิ่งหนีกันแล้วนะคะ ครับ
วิ่งหนีกันอะแล้วไล่ยิงน้องทีละคนทีละคน
ก็เข้าหลังสองคนแสดงว่าน้องวิ่งหนีเลยนี่
ที่กันชนยังมีหลุดอยู่เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะว่าตำรวจเนี่ยตามตัวเจอได้ยังไง
จากกันชนรถคันหนึ่งที่หลุดอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

ต้อยเนี่ยไอ้เสียต้อยเนี่ยนะฮะหลังจากที่ถูกคุมตัว
อยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพเขาพนมนะครับ
ตอนที่พาไปค้นไปตรวจสอบพื้นที่หรือว่าบ้านอะไรต่างนานาแล้วเนี่ย

คุมตัวมาที่สพเขาพนมแล้วก็
นำตัวไปไว้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ
โมงเย็นนี่เองคุมตัวมาถึงตอนห้าโมงเย็น
คลั่งนะฮะในห้องคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ ไปทำร้ายผู้ต้องหาคนอื่นในห้องคุมขังนะครับ

เพราะนี่ไปซื้อมาสิบเมตรสามร้อย
บางที่นี่ถูกกว่านี้อีกนะทุกผู้ชมบอกข้อมูลมาเยอะแยะไปหมด
อยู่กับคนที่เป็นเจ้าของร้านเปลี่ยนยาง
มียังคลั่งอยู่เลยเนี่ยเมื่อช่วงเย็นในสิบแปดนาฬิกาเนี่ย
ตอนที่ทีมข่าวของเราอยู่ที่ด้านหน้าสพเขาพนมนะฮะ
เสียงเออะโวยวายออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา

คือพอไปถึงเนี่ยตำรวจเข้าไปดูเนี่ยนะฮะ

แกล้งหลับแล้วไม่พูดอะไรเลย
พอตำรวจออกมาเอ้าเอะอะโวยวายเสียงดังอีก ค่ะ

คลั่งเห็นเห็นชกต่อยผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องเดียวกัน
เอาหัวกดพื้นแล้วโขกกับพื้นปูน
จนเขาเลือดอาบอะ ค่ะ

เป็นเรื่องของข้อกฎหมายถ่ายข้างในห้องควบคุมตัวไม่ได้

อีกคนนึงเลือดอาบเลยอะ

ตำรวจก็ต้องเข้าไปชาร์จตัวในต้อยนะฮะด้วยการใช้ไม้งาม
นะฮะ

นี่นะฮะ อ้าว
เดี๋ยวลองไปดูตอนที่ตำรวจเนี่ย ไปจับ ในต้อยอีกทีนึงนะ ไม่จุดได้เราไปยิงเขาเมื่อรถรถชนแล้ว กันเรือ
เอาแล้วเล่น ตั้งสติเอาเล่น ไอ้คนหน้านี่เราเล่นยาเหมือนกี่เม็ด ว่าก็จ้าง
ครับ อาจารย์ เคยเคยอ๋อ ซึ่งเราเล่นยามากี่เม็ด

นี่ ครับ เอาอะไรไม่เอา
มึงรู้จักไหมคนไหนมึงยิง ไม่ใช่รู้จักนี่.
ปืนเรา

ตอนที่ไปจับตอนแรกบอกสองเม็ด ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมลองสังเกตสีหน้าท่าทาง

มึนนึกอยู่นานแล้วคือพูดวกวนจริงนะคะ

มีคนจ้างไปยิงใครจะไปจ้างไปยิงนี่คือหลอนยาเนี่ย
ตอนหลังมาบอกสิบเมตรค่ะ
แล้วเมื่อกี้ยังคลั่งอยู่ที่โรงพักอีกเมื่อหกโมงเย็น

ช่วงเย็นที่ผ่านมามีเพื่อน ของในต้อยมาเยี่ยมที่โรงพัก
แต่มันหมดเวลาเยี่ยมแล้วนี่นะฮะก็มีเพื่อนคนนึงนะครับ
ที่เราได้คุยด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับในต้อยตั้งแต่เด็กนะฮะ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ต้อยนี่เป็นคนดีนะ เพื่อนทุกคนรักเขามาก
แต่ช่วงหลังมาเสียคนเพราะไปเสพยาเสพติด แล้วก็เสพยาเสพติด
เพราะเขามีเรื่องผิดหวังกับชีวิตครอบครัวถึงสองครั้ง
คือเมียเนี่ยทิ้งไปมีคนอื่นทั้งสองครั้ง แล้วมีปัญหาครอบครัว
ตั้งแต่ตอนที่เขาอายุสิบแปด ตอนอายุสิบแปดเนี่ยเพื่อนบอกว่าต้อยเนี่ย
ไปก่อเหตุยิงเมียน้อยของพ่อนะ ก็ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาครอบครัวแล้ว
ยิงเมียน้อยของพ่อ แล้วก็หันไปเสพยาเสพติดไปมีเมียอีกสองคน
เมียสองคนทิ้งไปหมดเลยเครียดสะสมหาทางออกไม่ได้ก็เลยยิ่งเสพยา
เพื่อนบอกว่าแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นต้อยเนี่ยหลอนถึงขั้นทำร้ายใครนะ
เพื่อนคนนี้นะฮะที่บอกกับเรานะฮะบอกว่า สามวันก่อนเนี่ยยังเจอกับต้อย
เหมือนเขาอยากเล่าหรือว่าระบายอะไรบางอย่าง เลยรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเนี่ย
ที่เธอได้คุยกับเขานะถ้าเกิดได้คุยนะ ไม่ได้คุยเยอะเหมือนกับเขาอยากจะระบาย ค่ะ
แต่ไม่ได้คุยกันเยอะถ้าวันนั้นได้คุยเนี่ยเขาอาจจะได้ระบาย
แล้ววันนี้อาจจะไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ได้ อืมแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะฟังข้ออ้าง
ในลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่อุ๋ย มันก็เป็น เป็นเรื่องซ้ำซาก ผมว่าไม่เกี่ยวหรอก เกี่ยวหรอก ใช่
อ้างว่าเครียดเครียดสะสมอ้างว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนดีนะ
แล้วมันยังไงล่ะคะแล้วดูสิ่งที่คุณทำในวันนี้สิคะ
คำกล่าวอ้างเรื่องในอดีตคือไม่อยากจะฟังเลยค่ะ
มันดูพฤติกรรมที่คุณก่อเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่คุณทำเอาไว้เนี่ย
ถ้าไม่นับที่เพื่อนเขาบอกเรื่องไปยิงเมียน้อยพ่อนะ
ที่เขามีเมียเองแล้วเมียทิ้งสองครั้งอะ ค่ะ
คืออย่าไปโทษเมียเลย คือถ้าเสพยาอย่างนี้นะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูหลักฐานทางคดีกันนิดนึง
เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่งนี่
รถของผู้ก่อเหตุ เร็วนะคะ อ่า ครับ

กล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุประมาณ

แล้วมันจะเป็นจังหวะที่จะไปชนประสานงา
กับรถจักรยานยนต์ของน้องๆที่เสียชีวิตทั้งสามคนนะคะ ครับ

ขึ้นมาเนี่ยฮะ มันคือแสงไฟจากปลายกระบอกปืน โอ้ตายแล้ว
โอ้โห ต้องขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมคะมันเป็นหลักฐานทางคดี
นี่ค่ะคือพฤติกรรมของในต้อย ที่เพื่อนบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนดีนะ ครับ
เขาเครียดนะเครียดสะสมเลยต้องเสพยาแล้วยังไงคะ
โอ้โหแล้วสุดท้าย จากภาพเนี้ย ในต้อยชนเขา ยิงเด็กๆสามคน
แล้วไม่รู้ว่ายิงเสร็จน้องเขายังไงแค่บาดเจ็บไหมหรือยังไงนะ
ตัวเองก็ขับรถหนีไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
คือ พอตำรวจได้รับแจ้งแล้วมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วมีการชนรถหลุดอยู่

ตำรวจก็มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ ค่ะ
เหมือนที่ทีมข่าวเราได้มาด้วยเนี่ยนะฮะอีกหลายมุมเนี่ยนะที่เราได้มาเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งค่ะพี่อุ๋ยค่ะทีมข่าวได้มาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง
อืม เดี๋ยวมีอีกมุมนึงค่ะประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองแล้วแหละ
จะเห็นรถของผู้ก่อเหตุขับผ่านไปด้วยความรวดเร็วเหมือนกันนี่ค่ะ
มันก็จะเป็นภาพต่อเนื่องประติดประต่อเรื่องราวกันไปแบบนี้ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยไล่ตรวจสอบไป ก็เลยรู้ค่ะว่าขับหนีไปไหนก็หนีกลับไปอยู่บ้านของตัวเองนั่นแหละ
แล้วก็ไปหลบกบดานอยู่ในนั้นค่ะ ไปปิดล้อมจับกลุ่มได้เมื่อเช้า
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห ทางฝั่งของครอบครัวของน้องๆทั้งสามคน
ต้องบอกว่านี่มันคือความสูญเสียที่ ผมว่าไม่มีใครให้อภัย นะสำหรับคนที่ก่อเหตุ
นี่ครอบครัวของน้องแพร่นะฮะน้องแพร่หนึ่งในสามของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
นางสาวพันธิราชูทอง ครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา เราได้คุยกับคุณปู่นะฮะ
คุณปู่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของหลานสาว ปู่บอกว่าอยากให้หลานสาวคือน้องแพร่
ไปสู่พบภูมิที่ดี น้องแพร่เป็นเด็กดี เมื่อคืนนี้ หลานสาวกำลังขี่รถจักรยานยนต์
ไปส่งเพื่อนที่บ้าน รถจักรยานยนต์ที่เห็นถูกไฟไหม้พังเสียหายอะ
นี่คือน้องแพร่นะฮะปู่บอกว่าปู่อะซื้อให้หลานเอง เพื่อให้หลานขี่ไปเรียนหนังสือ
คนก่อเหตุ คือในต้อย คุณปู่บอกไม่รู้จักมาก่อน

ถูกโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะถ้าคนอย่างนี้ ได้ออกมาสู่ข้างนอกเนี่ย
มันก็คือภัยสังคมดีนี่เองคุณปู่บอก
คุณผู้ชมคะร่างของเด็กทั้งสามคนถูกแยกจัดงานสวดพระอภิธรรมคนละที่ค่ะ
ร่างของน้องแพร่นางสาวพันธิราญาตินำมาจัดงานที่วัดพรุเตียว
เพื่อนและญาติมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ทุกคนคือรับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ญาติญาติโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางสาวพันธิลา
เป็นน้องฝาแฝดของน้องแพรค่ะ เป็นฝาแฝดค่ะ เป็นแฝดน้องนะคะฝาแฝดนะฮะ ครับ
เล่าให้ฟังว่าพี่สาวกับเพื่อนอีกสองคนที่เสียชีวิตสนิทกันมาก
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยเมื่อวานนี้ทั้งสามคนไปทำรายงานบ้านเพื่อนค่ะ
แล้วกลับมาเอาเสื้อผ้าที่บ้านจะกลับไปนอนบ้านพี่น้ำฝนคือคนนั่งกลาง
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนรายงานยังไม่เสร็จ ก็ออกจากบ้านไปตอนดึก
แล้วก็มาเกิดเรื่องขึ้น แม่ของน้องแพรยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ผู้ต้องหาจะอ้างว่าเมาหลอนยาเสพติดหรืออะไรไม่รู้แม่ไม่รู้แม่ไม่สน
มันเกินไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะแม่บอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนไม่ได้ไปมีเรื่องไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเขามาก่อนทำไมเขาถึงมาก่อเหตุขนาดนี้
แต่ถ้าครอบครัวของผู้ก่อเหตุจะมาเคารพศพก็ยินดีนะคะ
แม่พูดก็สักพักแล้วก็เงียบไป ไม่ ไม่ยอมความไม่ได้แล้ว
เอาให้ถึงที่สุดเลยตำรวจต้องทำให้ถึงที่สุด ค่ะ อืม จะมาอ้างว่าแบบมีคน
ค่ะ อืมมาไม่ได้ ติดยา เห็นแม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขา
จะมางานศพนะ เพราะว่าเขาก็รู้สึกเสียใจอะไรเงี้ย อืม แต่ก็ยินดีให้เขามาใช่ไหมถ้าเขาจะมา ไม่รู้จักเขาค่ะ เขาจะมาก็แล้วแต่เขา อืม อืม แต่ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่ไหวกันว่าป่าลูกชายทางลูกชายลูกบ่าวสามคนเลย

เพื่อนอนที่บ้านของน้องน้ำฝน
น้องฝนเพราะว่าใกล้โรงเรียนหน่อย
ท่านผู้ชมครับ น้องๆสามคนเนี่ยผู้ชายผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ น้องฝนนะครับน้องฝนณัฐนิชา วันนี้ครอบครัวรับ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาพนม หรือวัดห้วยเสียดนะฮะ แน่นอนว่าก็

คุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำฝนนะฮะคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทคู่ผสม
ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
รอบคัดเลือกเขตการศึกษาที่แปด
แข่งเมื่อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
นี่ฮะ น้องน้ำฝนนักกีฬาเปตอง นี่ระดับภาคเลยนะฮะ
ก็นี่ไงคะเขาเลยบอกว่านี่คืออนาคตของชาติเด็กกำลังมีอนาคตอะ
กำลังจะเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะพฤศจิกายนนี้
คืออย่างนี้เนี่ย มีโคต้าได้เข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัยแน่นอนนักกีฬาที่เก่งขนาดนี้
คืออนาคตดีรออยู่แล้วแต่นี่ฮะคุณแม่ร้องไห้บอก
นี่ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตเพราะคนเมายาบ้าคลั่งยาบ้าแค่คนเดียวเหรอ น้องไม่ได้เกี่ยวข้องให้ด้วยมากล้าน้องใจ เพราะน้องเป็นเสาหลักของ
ผมไม่มีน้องที่ลำบาก ไม่มีใคร ช่วยงานที่บ้าน
พอน้องเป็นคนไปแทงปามเอง ทำทุกอย่างในบ้านต้องคนปีก็
แต่นี่หนึ่งไอ้ปอบไอ้คนบ้านั่นมาทำแบบนี้ แม่แม่ไม่เหลืออะไรแล้ว
ส่วนคุณพ่อของน้องน้ำฝนนะฮะ
บอกว่าในต้อยผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเมายา
คือจะพูดอะไรก็พูดได้ นะแต่ว่าน้องที่เสียชีวิต ทั้งสามคนเนี่ย
คุณพ่อน้องน้ำฝนบอกว่า เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะพูดอะไรแล้ว
แล้วเชื่อว่าไม่มีสิทธิ์แม้แต่แม้แต่จะร้องขอชีวิตนะฮะ
เพราะตอนนั้นพอขับรถชนเขาก็ลงมายิงเลย
คุณพ่อของน้องน้ำฝนบอกว่าตอนนี้กังวล ว่าคดีจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า
หรือว่าคดีเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ย จะไปสิ้นสุดขนาดไหน
ผู้ก่อเหตุจะถูกลงโทษขนาดไหน
ยิ่งรู้ข้อมูลมาว่าผู้ต้องหาคือในต้อยเนี่ย
เคยถูกจับคดีฆ่าคนตายมาแล้วนะฮะ
แต่สุดท้ายเหมือนกับหลักฐานไม่ถึงแล้วก็หลุดคดี
คือเคยเคยก่อเหตุคดีเคยมีคดีฆ่าคนตายคดีเสพยาเมายา
ถูกจับไปถูกปล่อยออกมาเสพยาเมายาก่อเหตุวนอยู่อย่างนี้
สุดท้ายมายิงเด็กเสียชีวิตสามคน
ทางครอบครัวของน้องน้ำฝนคุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังไงเรื่องนี้

ที่จะยอมให้คดีเนี่ยจบหรือว่าหลุดกันไปง่าย
นี่เหรียญรางวัลของน้องน้ำฝนค่ะที่เคยแข่งขันแล้วได้รางวัลมา
อนาคต อนาคตที่ดีรออยู่แน่ๆอยู่แล้ว นี่ค่ะ ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
นี่คุณพ่อบอกว่าไม่มีอะไรมาแลกกับชีวิตลูกสาวได้
ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยเหมือนกับที่คุณปู่ของของน้องอีกคนนึงบอก
คุณผู้ชมคะน้องอีกคนนึงค่ะน้องคิม

บรรยากาศที่วัดถ้ำโกบที่ตำบลหน้าเขา

มาประกอบพิธีทางศาสนาสวดพระอภิธรรมคืนแรก

คุณยายของน้องคิมค่ะนางสุดาอายุหกสิบห้าปี
บอกว่าน้องคิมกับเพื่อนอีกสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
ก็หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นนักกีฬาตัวแทนระดับจังหวัดอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไป
น้องคิมเองก็เป็นนักกีฬานะคะคุณผู้ชม
น้องคิมเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน โอ้โห

คิมไม่เคยกลับบ้านผิดเวลา
โทรบอกคนที่บ้านตลอดคือน้องเป็นเด็กที่มีวินัยมาก
วันเกิดเหตุน้องคิมบอกว่าจะไปทำรายงานที่บ้านน้องน้ำฝน

สะดุ้งตื่นมาตีสามกว่ามารู้ข่าวร้ายว่าน้องคิมถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

เกรงเนาะแต่ว่าพอพอว่าหันถึงเขาคุยกันว่า จีนอนบ้านแควนกัน ซึ่ง พอจีนอนบ้านแควนซึ่งก็ ทำรายงานกับ
ประมาณที่สิบเอ็ดครึ่งถึงกระตุกกันมาสี่คน ซึ่งพอมาสี่คนซึ่ง
คุณยายก็พูดเหมือนกับคุณผู้ชมทุกท่านที่ส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์

คุณยายสุดาบอกเลยว่าประหารชีวิตไปเลยเถอะ
ประหารชีวิตให้มันสะสมกับสิ่งที่ทำลงไป
ฆ่าเด็กสามศพเนี่ยนะทำไปได้ยังไง

คนที่เสพยาเสพติดคลั่งยาเสพติดแล้วก่อเหตุแบบนี้
มันจะได้เป็นตัวอย่างไงว่าประหารไปเลย

ปล่อยออกมาแล้วมันก็เป็นภัยสังคม
แล้วยังไงต่อก็ก่อเหตุซ้ำแล้วก็วนหลูบไปเรื่อย
ญาติของผู้ก่อเหตุจะมาร่วมงานศพได้ไหม
ยายบอกว่าไม่ต้องอะ ไม่ต้องมาดีกว่า
ญาติหลายคนเขารับไม่ได้ไม่ต้องมาเลยนะ
ก็มาแล้วมันกลัวจะวุ่นวายอะ ไม่อยากให้มาด้วยซ้ำค่ะครับ

คนที่เป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่
เป็นครอบครัวของคนก่อเหตุเนี่ย
คือต้องรู้สึกว่าจะรับผิดชอบยังไงบ้างนะ
ไม่อย่างนั้นหลายหนหลายคดีที่เกิดขึ้น
มันเหมือนกับว่าเราก็เราก็ไม่เห็นเขาไปทำร้ายใคร
เราก็ดูแลของเราแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุเกิดขึ้นจนได้นะฮะ ค่ะ

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ต้องหา

ได้เจอกับแม่ของในต้อย

วันนี้มาเก็บข้าวเก็บของมาปิดบ้านที่ตำรวจเข้ามาบุกจับเมื่อเช้าเนี่ย
นี่แม่นะฮะแม่ของในต้อยชื่อนางประเสริฐนะครับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โห ประวัติของคนคนนี้นะ
แม่บอกว่าในต้อยลูกชายเนี่ยติดยาบ้ามานานแล้ว
เคยส่งไปบำบัดนะคุณเข็มมาสอน
พอออกมาจากสถานบำบัดออกมาก็กลับมาเสพยาอีก
วนอยู่อย่างเงี้ยนะ
ที่ผ่านมาลูกชายมีเมียมีลูก
ล่าสุดนี้ก็คือมีเมียมีลูกอยู่ที่ตำบลเขาดินจังหวัดกะบี่นะครับ
ส่วนตัวลูกชายเนี่ยจะมานอนที่ร้านนะ

นี่ยังไม่คิดเลยว่าลูกชายจะไปก่อเหตุ
ยิงเด็กตายถึงสามศพ

ต้อยลูกชายเคยต้องโทษคดีฆ่าคนตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเหนือคลอง
แต่สุดท้ายมาหลุดคดีในชั้นศาลดีกา

อาจจะหลักฐานไม่ถึงหรืออะไรก็ว่ากันไป
แต่แม่บอกว่าก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ย
หลุดคดีฆ่าคนตายออกมาอยู่บ้าน

เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของในต้อยผู้ต้องหาบอกว่า
จะไปร่วมงานศพของเด็กที่เสียชีวิต
ทั้งสามคนอย่างแน่นอน

อ่าคือบางทีถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ย
ผมว่าก็อย่าไปเลยเนาะนี่นะฮะเมื่อถามว่าใน
ชั้นสอบสวนจะไปยื่นประกันตัวลูกชายไหม นางประเสริฐบอกว่าคงไม่ยื่น
ขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจก็แล้วกัน
ติดยามานานแล้วนะ หลายปีสมัยเรียนหนังสือมัธยมเลยอ่าเรียนโรงเรียนมัธยมจาน
ครับ ถ้าไปยุ่งเต็บไล่ปีเดี๋ยวคนนั้นเจ๊เฉยไหมเจ๊เฉยเป็นตึ้งหลูลั่นเราเลย มันก็หลูลั่นไปก็กระรับ ถึงไม่ใช่โกรธอะไรกันนี่นะแม่นะใช่ไหม แต่ไม่ใช่
มันรู้จักกันมันรู้บัดเอ๊ะแต่ไม่รู้มันเที่ยงมันตื่นเนี่ยไม่เข้าใจนี่แต่พอบังเกิดปะเนี่ยไม่รู้พูดพูดไม่ออกเหมือนกัน เสียใจไม่อยากเสียใจว่าลูก
แม่บอกลูกชายติดยาตั้งแต่มัธยม ติดยาส่งไปบำบัด อืม

ถูกจับติดคุก ติดคุกออกมาก็เสพอีก คลั่งอีกก่อเหตุอีก ไปบำบัดอีกไปติดคุกอีก
ล่าสุดซื้อยาบ้าเม็ดละสิบบาท เสพไปสิบเม็ดไปยิงเด็กตายสามคน
ท่านผู้ชมครับ เมียของในต้อยผู้ต้องหานะฮะที่อยู่ด้วยปัจจุบันเนี่ยนะ
เขาบอกว่า ในต้อยเนี่ยสามีนี่เสพยาบ้าเสพหนักเหลือเกินห้าม
แล้วแต่เขาไม่ฟัง ก็เลยแยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้เลิกกันนะ ก็ ค่ะ
จะไปมาหาสู่กันอยู่ นี่ยังไม่คิดเลยว่าจะมาก่อเหตุเมื่อ
คืนนี้เนี่ยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าในต้อยสามีเนี่ย มาชวน
เธอกับลูกให้ไปนอนที่ร้าน แต่ในต้อยเนี่ยขับรถออกไปก่อนเธอ
ยังไม่ทันได้ขึ้นรถมาด้วย นี่ถ้าเกิดว่าได้ขึ้นรถมาด้วย
เมื่อคืนอาจจะไม่เกิดเหตุก็ได้ เชื่อว่าที่สามีก่อเหตุ
เนี่ย ก็เพราะหลอนยาบ้านั่นแหละ
เนี่ยเขาบอก

จะทำยังไงอะห้ามแล้วห้ามแล้ว ก็เหมือนกับทุกที่อะนะ
ทุกครอบครัวเขาเขาบอกห้ามแล้วห้ามแล้วแต่สุดท้ายมันก็เนี่ยฮะ
ทุกผู้ชมครับ เราสังเกตรอบบ้านของในต้อยเนี่ยนะฮะ
จุดที่เขาเป็นร้าน เปลี่ยนยางร้านแม็กซ์เนี่ย นี่ลูกกระสุนเต็มเลย ค่ะ
นี่ฮะ ปลอกกระสุนก็ตกอยู่หน้าร้านอีกสี่ปลอก
ที่ประตูเหล็กของร้านมีข้อความเขียนอยู่นะฮะนี่ เขียนที่ประตูเลยนะ
ขาย มีปัญหาภายในครอบครัว นี่ ลักษณะเอาสีดำมาพ่นอย่างนี้เลย
ที่ประตูเหล็ก ชาวบ้านแถวนี้นะครับบอกว่าปกติแล้วในต้อยนี้
ไม่สูงสิงกับใครนะครับ กลางวันบางทีก็ ปิดร้านนะไม่ได้เปิด

บางทีช่วงกลางคืนได้ยินเสียงในต้อยยิงปืนที่ร้านเป็นประจำ
ในร้านของตัวเองหรือว่าเดินเข้าไปที่ป่าที่สวนแถวนี้
แล้วก็ยิงปลอกกระสุนตกเยอะแยะไปหมดรูกระสุนตามกำแพงบ้านเยอะแยะไปหมด
นี่นะฮะ ครั้งล่าสุดที่ได้ยินเสียงปืนก็คือเย็นเมื่อวานนี้
ยิงหลายนัดเลย ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับในต้อย
ขนาดเมียในต้อยเนี่ยยังอยู่ด้วยไม่ได้ ได้ยินเสียงปืนเมื่อเย็นเมื่อวาน
กลางคืนนี้ขับรถออกไปนี่ไปยิงเด็กเลยนะฮะ เมื่อเช้าตอนที่ตำรวจมาล้อมจับกลุ่มตัวเนี่ย
คือคุณลุงบอกว่ายังไม่มีใครรู้เลยนะว่าในต้อยไปก่อเหตุยิงคนตายมาสามคน
ยังคิดแค่ว่ามาจับคดียาเสพติด
คืนเราก็ไม่รู้นะ ได้ได้ยินประจำไหมแต่ว่ายิงปุ้งปังปุ้งปังนี่ บ่อยครั้ง อะเราไม่กลัวเขาจะออกมานอกบ้านมากราดยิงคนผ่านไปผ่านมาหรอ ผมก็ไม่กลัว ไม่กลัว คนป้านก็ไม่กลัว อืม คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทางคดีกันหน่อยนะคะในต้อยคนนี้จะโดนข้อหาอะไรบ้าง
ราคาแพงเหมือนกันนะคะอืมนี่ค่ะคือหลังจากปิดล้อมจับกลุ่มในต้อยเนี่ย
ของในต้อย ความเสียหายจะเน้นที่ด้านหน้า ไฟหน้าด้านขวา ครับ
กันชนหน้าฝั่งขวากระจกมองข้างฝั่งขวาแตกหักห้อยลงมานะคะ
กระจกหน้าฝั่งคนขับแตกกระโปรงรถด้านหน้าบุบยับเข้าไปเลย
ส่วนรถจักรยานยนต์ของน้องๆถูกไฟไหม้ทั้งคันเลยนะคะ เหลือแต่โครงรถ ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราอันนี้รถจักรยานยนต์ของน้องๆทั้งสามคน
คือทีมข่าวของเราสังเกตว่าเอ๊ะ มันมีกล้องหน้ารถนี่ มีกล้องหน้ารถ
ก็เลยอยากรู้ว่ามีภาพจากกล้องหน้ารถไหม ถ้ามีภาพจากกล้องหน้ารถ
มันจะยิ่งเห็นพฤติการการก่อเหตุของในต้อยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ทีมข่าวก็ถามตำรวจตำรวจบอกว่ากล้องตัวนี้เจ้าของรถเขาถอดออกไปก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ภาพจากกล้องหน้ารถของในต้อยผู้ก่อเหตุมา
พอเลิกกับภรรยาคนแรก ก็มีภรรยาอีกคนคือคนปัจจุบัน ครับ ก็เปิดอู่ซ่อมรถ
แต่ยังไม่ได้เปิดแบบจริงจัง มาถูกจับซะก่อนค่ะ

ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดกระบี่พันตำรวจเอกสมศักดิ์ทองเกลี้ยง
บอกว่าการจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะปิดล้อมตั้งแต่เช้ามืด
ตำรวจพาภรรยากับแม่ของผู้ก่อเหตุไปช่วยเกลี้ยกล่อม
เกลี้ยกล่อมได้ตำรวจบอกแบบนี้เลยว่าตำรวจเชื่อว่า
ท่านในต้อยผู้ก่อเหตุไม่เห็นเมียตัวเองไม่เห็นแม่ตัวเองที่อยู่กับตำรวจที่อยู่กับเจ้าหน้าที่นะ
มันยิงสวนออกมาแน่มีปืนไง ยิงสวนแน่มีปืนตั้งสองกระบอกในบ้านนะพี่อุ๋ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปล้อมเพื่อที่จะจับเนี่ยแต่ในต้อยแง้มประตูออกมาดูไง
แล้วแง้มเห็นว่ามีแม่มีเมียอยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้กับเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อม
ไม่กล้ายิงออกมา เลยไม่กล้ายิงสู้ตำรวจ
กลัวโดนเมียโดนแม่ตัวเอง แต่เมื่อคืนเนี่ย ไม่ได้คิดเลยว่านั่นคือลูกหลาน เขาทั้งนั้น
ไปยิงเด็กมหกสามคนเสียชีวิต แต่เมียกับแม่ตัวเองนี่ห่วงขึ้นมาเลย
กล้ายิงสวนกับตำรวจ ตำรวจบอกว่าพอสอบปากคำเสร็จนะคะ
ก็นำตัวในต้อยควบคุมเอาไว้ที่สพเขาพนม มาดูข้อหาค่ะ ครับ
ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหาเรื่องของการครอบครองปืน
พาปืนยิงปืนนะคะ รวมถึงข้อหาเรื่องของยาเสพติดเนี่ยค่ะ ครับ
มันเป็นข้อหารักษณะของการเสพหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นข้อหาว่ามีสารเสพติดประเภทหนึ่งหรือยาบ้าอยู่ในร่างกาย
เพราะว่าไปค้นหายาบ้าเพิ่มเติมที่บ้านของในต้อยมันไม่เจอแล้ว
ไม่เจอยาบ้าแล้วแต่มันมีอยู่ในร่างกายแล้วเขาก็เสพไปแล้ว
โอ้โห คือผมก็ไม่รู้ว่าที่สุดแล้วข้อหาทั้งหมดเนี่ยนะ
กับเด็กทั้งสามคนเนี่ย โทษมันจะสูงสุดขนาดไหนจะถึงประหารชีวิตหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่าจะต้องทนเห็นข่าวดูข่าวลักษณะเหตุการณ์แบบนี้
ไปอีกกี่ข่าวไปอีกนานแค่ไหนแล้วปัญหามันซ้ำซากเรื่องเดิม
ยาเสพติดแล้วก็วนหลูบไปแบบนี้ค่ะ
อย่าให้ได้ออกมาง่ายๆเลยนะ คือไม่งั้นอย่างนั้นโหไม่รู้เนี่ยมันภัยสังคมชัดๆเลยอะ อืม ค่ะ